พาไปทานปลาทับทิมแบบจุใจเต็มที่
เพราะเขามีโปรโมชั่นปลาทับทิมบุฟเฟ่
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยรู้เหมือนกัน
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามในช่วงตลอดกิน
อะไรขนาดนั้น
คุณเคยได้ยินไหมล่ะบุฟเฟ่ปลาทับทิม

อิ่มไม่อั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
นี่คือร้านครัวรุ่งทิพย์สาขาสาม
ซึ่งทางร้านได้เปิดบริการใหม่คือบุฟเฟ่ปลาทับทิม

ทางร้านเขามีเมนูให้เลือกสั่งเนี่ยมากมายนะประมาณสักสามสิบห้ารายการได้
ในนั้นเนี่ยก็จะมีปลาทับทิมที่เป็นพระเอก

คือปลาทับทิมทอดกระเทียมปลาทับทิมสามรสปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ปลาทับทิมผัดขึ้นช่ายปลาทับทิมชูชีทอดต้มยำปลาทับทิม
แต่ละเมนูเกี่ยวข้องกับปลาทับทิมคุณสั่งไปเถอะได้หมด

ไม่มีอย่างเดียวก็คงจะเป็น ปลาทับทิมปั่น เป็น

จะกินยังไงปลาทับทิมปั่น
ไปถามเจ้าของร้านคุณเกรียงศักดิ์ยอดโตบอกว่า
สำหรับเมนูปลาทับทิมที่ทางร้านเสิร์ฟมาจะเป็นตัวขนาดประมาณสัก หกถึง
จ็ดขีดเลยครึ่งโลไปอีกคุณผู้ชม
ส่วนบุฟเฟ่ปลาทับทิมราคาหัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ

ไม่ใช่แบบโอ้โห อย่าวู้วามใช่ไหม
ใช่อย่าวู้วามนะสั่งแบบเต็มคาราเบลเนี่ย

บอกไว้ก่อนนะทานไม่หมดปรับนะจ๊ะ
ปรับนะขีดละห้าสิบนะ
แล้วไม่ต้องกลัวว่าปลาจะหมดก่อนเพราะเขาเตรียมมาดี
วันวันหนึ่งนะมีปลาทับทิมสดใหม่ให้เลือกสรรเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า๑๕๐ตัวต่อวัน
สบายมีให้ทานอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
สำหรับใครที่อยากไปลิ้มลองนะฮะสามารถโทรไปจองโต๊ะ
และสั่งอาหารได้เลยนะที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ

หรือถ้าไปที่ร้านแล้วเนี่ยก็ไปทานกันได้ช่วงเวลานะ
ผมบอกก่อนแล้วกันช่วงเวลาก็สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ
โมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน

เสิร์ฟต้มยำปลาทับทิมมาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ?

ปลาทับทิมทอดกระเทียม มันมีหลายอย่างนะ บางคนชอบแบบนึ่งแบบต้มแบบย่างแบบทอดหลากหลายจริงๆนะ จริง